มาติดตามกันที่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงกันหน่อยค่ะ
ถ้าพูดถึงหน้าจอสิบสิบปีที่ผ่านมานี้นะคะ
บอกเลยว่าอีกหนึ่งคนที่หลายคนจดจำบทบาทของเขาได้
ในบทของตำรวจในรายการดังคดีเด็ดนั่นเอง
คุณหนุ่ยอัครพงศ์หรือว่าหนุ่ยคดีเด็ด

เจ้าของบทบาทตำรวจสุดฮาในรายการคดีเด็ด
มีการโพสต์แจ้งข่าวการจักรไปของพี่หนุ่ยคดีเด็ด
บอกว่าพี่หนุ่ยจากไปอย่างสงบแล้วที่บ้านพักค่ะ
ด้วยอาการป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากนั่นเองค่ะ
ด้านลูกชายของพี่หนุ่ยก็ได้โพสต์ข้อความว่า
หลับให้สบายนะครับพ่อผมมีความสุขมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ให้มาครับ
มันมากมายเกินกว่าจะบรรยาย
แล้วก็ลงวันที่เอาไว้รวมไปถึงเวลาการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะ
พี่หนุ่ยเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมาก
และก็มีการรักษาตัวอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดลำพูนค่ะ
แต่โชคร้ายนะคะดวงตากลับมองไม่เห็นอีกด้วยค่ะ
แล้วก็สุขภาพหลายด้านก็ซุดโทรมลงไปนะ
ทำให้พี่หนุ่ยนั้นห่างหายจากหน้าจอทีวีไปค่ะ
ซึ่งในตอนนั้นเองค่ะพี่แจ๊กกะรีนเองก็มีโอกาส
ใช่ไหมคะก็พี่หนุ่ยก็ได้รับกำลังใจจากแฟนดีมากค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้

แล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้าที่พี่หนุ่ยจะป่วย

แล้วก็รอยยิ้มให้กับแฟนรายการในยามบ่ายทุกวันเสาร์เป็นอย่างมากค่ะ
กับบทบาทประจำของเจ้าตัวก็คือตำรวจสายฮานั่นเอง
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกของพี่หนุ่ยด้วยค่ะ
ตอนที่เราวีดีโอคอร์เนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
ตอนนั้นพี่หนุ่ยแกยังคิดว่าแบบเดี๋ยวแกหายแล้วแกจะกลับมาเล่น
เพราะว่าแกรักรายการคดีเด็ดมากนะคะ
แล้วก็ไปไหนมาไหนคนก็จำแกได้ตลอดเลยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ